สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
วันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อาทิ ตย์ คู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์อาทิตย์
เนี่ยวันนี้แบบว่าสวยไหมคะ ขอบคุณ สวยพี่ฝนสวยมาก
แล้วผมถามอีกนิดนึงสิพี่จะไปร้องเพลงที่ไหนต่อครับ
ไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนปกติเนี่ยไปร้องเพลงไม่แต่งตัวแบบนี้ อ้าว
แต่งยังไงครับ แต่งตัวแบบนี้คือแต่งไปรับรางวัล
เหรอ แล้วถ้าแต่งไปร้องเพลง ร้องเพลงก็จะมีความทะมัดทะแมงหน่อย
เพราะว่าพี่ฝนต้องเต้นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เพลงช้าอย่างเดียวมีเพลงเต้นด้วย
ติดตามผลงานพี่ฝนกันแบบยาวแน่นอนติดตามรายการของเรากันด้วย
วันนี้ข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลาย ใช่ค่ะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอ้าหญิงคนนี้เกิดอาการประหลาดฮะคล้ายถูกวิญญาณแฝงร่างงานนี้
หมอปลาเข้าช่วยเหลือช่วยได้ไหมต้องติดตาม
อ้าวภาวะกันทั้งรถอ้าวจู่ๆชายปริศนาก็โผล่มา
ก่อเหตุไม่คาดฝันเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ
อุบัติเหตุแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุที่ต้องเตือนภัย
มันเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเนี่ยฮะมอเตอร์ไซคันนี้
โอ้โหแล้วเจอกับรถเมย์สรุปเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ไปกันเลย เมื่อ กี้ทำไมไม่ร้องเป็นเพลงอะเรื่อง นี้ครับ
กำลังวอร์มเสียงอยู่แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ติดตามกันหน่อยเรื่องของป้าตาย
ป้าตายเราเคยเล่ากันไปแล้วและในหลายช่วงข่าวเราก็เล่าถึงเรื่องนี้
ป้าตายคิดว่าตัวเองถูกบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างดูอาการของป้าตายนะ
ญาติทนไม่ไหวจริงถ่ายคลิปนี้เพื่อส่งไปให้หมอปลา
มือปราบสัมภเวษีมาช่วยดูอาการป้าตายหน่อยครับ ค่ะ
และหมอปลาด้วยความสงสารแกก็ลงพื้นที่ไปหาจริงครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างนี้ฮะหลังจากที่คลิปนี้ถูกร้องเรียนไปถึงหมอปลาแล้ว
หมอปลาก็มาที่บ้านหลังนี้นี่คือป้าตายนะ ญาติญาติต้องจับเอาไว้นะ
ฮะหลังตัวเอาไว้เพราะอะไร ป้าตาย ป้าตายทำท่าจะหนี
แล้วป้าตายก็หนีจริง
เนี่ยฮะสะบัดหลุดแล้วก็กระโดดหนีออกทางหน้าต่างออกจากบ้าน
อย่างนั้นเลยฮะ ญาติญาติต้องไปช่วยกันตามกลับมา ค่ะ
แล้วก็มาล็อกตัวกันไว้แบบนี้ โอ้โหเอาล่ะนักข่าว ไปพูดคุยด้วย
ไปขอสัมภาษณ์หน่อยป้าตายแก ตอบเป็นภาษาสวดมนต์
เล่นสวดมนต์ใส่ถามป้าตายเป็นยังไงป้าตายไหวไหม

สวดมนต์ใส่แล้วย้ำอยู่อย่างเดียวว่าข้าคือนายเมฆไม่ใช่ป้าตาย
แล้วก็บอกว่านายเมฆคนนี้มีวิชาอาคมแก่กล้าฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายหมดแล้ว
อะไรแบบนั้นแล้วยิ่งถามป้าตายยิ่งสวดมนต์เข้าใส่
นักข่าวก็ลุมถามทีแล้วยังไง
ป้าตายจะตอบหรือป้าตายจะสวดมนต์

จะไปฆ่าเขาทำไมอะ โกรธอะไรกันโกรธอะไรกันมา ทำไมอะมันไปฆ่าเขาอะ ทำไม กี่บาท ฆ่าไอ้สิงไง โกงมรดกกู โกงกี่บาท

ก่อนจะไป ไม่ต้องถามแล้ว เออ โอ้ย ขออีกรอบขออีกรอบ

บทคนละบทกันเหรอวันนั้นท่องอีกบทนึงให้ฟังอะ

ปล่อยตัวฉันจะไปอย่างเดียวเลย
หมอปลาหมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวษีก็เดินทางไปที่บ้านของป้าตายในช่วงเย็นของวันนั้น

แล้วก็บอกนะว่านี่ผีนายเมฆมาสิงร่างเหรอ

พอเจอกับหมอปลาท่าทางเป็นยังไงแล้วเขาคุยอะไรกันไปลองดูหน่อยฮะ

จุดธูปมีธูปไหมจุดธูปดอกให้ให้ไอ้เมฆมาเข้าอีกด้วย อย่าให้ไอ้เมฆมาเข้า อะจุดเลย อย่าให้เมฆมาเข้า หน้าตาเมฆเป็นยังไงเล่าให้หมอปลา เข้าร่างเนี่ยนะ หมอปลาจะสู้เขาเหรอ อ่า ไม่สู้อยากเห็นจาก
เมื่อวานมันเก่งใช่ไหมล่ะ เออ มาแล้ว อันนี้ใครเอ่ย ทำไมมัน

แต่นางคิดว่านาง อืมอาการอย่างนี้
จะสู้เขาเหรอ เออจะสู้กับเขาป้าต่ายแกก็อ่าได้ได้ได้
รอแป๊บเดี๋ยวไลน์ตามเมฆแป๊บนึง โอ้โหไลน์ตามด้วย
เดี๋ยวนี้วิญญาณต้องแบบยุคใหม่

ป้าตายเหมือนมีอาการเหมือนบางสิ่งบางอย่างเข้าแฝงร่าง
แต่พอทำพิธีนู่นนี่นั่นคุยกันอยู่พักใหญ่
หมอปลาขอสรุปแบบนี้ตามอินโฟกราฟิกที่ขึ้นให้

หมอปลาบอกว่าป้าตายไม่ได้มีสิ่งลี้ลับเข้าสิงร่างแต่อย่างใด
แต่เป็นเพราะอาการจิตตกจากการที่มีพระมาทักนั่นแหละ
เลยเกิดความเชื่อว่าชีวิตของตัวเองจะต้องเป็นไปตามที่พระท่านทัก
เครียดสะสมด้วยก็เลยสร้างตัวตนนายเมฆขึ้นมาในจินตนาการของป้าตาย
และอีกอย่างหนึ่งไอ้อาการแบบนี้หมอปลาบอกว่ามันคืออาการหูแว่ว
คือก็เอาแต่นึกเอาแต่คิดแล้วได้ยินไปเองจินตนาการไปเอง

หมอปลาบอกงี้เดี๋ยวขออนุญาตครอบครัวนะจะพาป้าตายเนี่ยไปรักษาที่บ้าน
ที่จังหวัดเพชรบุรีคาดว่าไม่เกินสองสัปดาห์ทุกอย่างจะดีขึ้นก็ให้ป้าต่ายไปเก็บกระเป๋าป้าต่ายแกก็ไปนะ เชื่อฟังดี ไป
ฮะ แล้วหมอปลายังบอกอีกนะว่าเตือนเลยขอละกันอย่าไปเชื่อพวกพระนอกรีด ค่ะ

หรือหมอดูที่ชอบทักไปเรื่อยว่าคนนั้นจะไม่สบาย
คนนี้จะมีเคราะห์ให้ทำบุญสะดอกเคราะห์

อะไรพวกนี้เอออย่าไปทำอย่างนั้น
ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คนที่จิตตกจิตใจไม่แข็งแรง
ไปเจอคำพวกนี้เข้าบางครั้งบางคำ
มันทำให้จิตใจเขาเปลี่ยนไปได้เลยนะอย่างนี้
คือจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวไง

ช่วยฮิ้วปีกป้าตายเนี่ยพาไปขึ้นรถแล้วเดี๋ยวหมอปลา
จะพาไปรักษาที่บ้านของหมอปลาต่อไปครับ

ป้ารัตนากับกับป้าตายที่บางทีในเมฆเข้ามาเข้าสิง
ผมโอ้บ้านหมอปลาจะวุ่นขนาดไหน
ก็ไม่รู้ว่าจะจะจะวุ่นไหมแต่ว่าหมอปลาก็คงต้องรับบทหนัก
แต่อย่างนี้หมอปลาแกมีน้ำใจ ครับ ก็รักษาให้หายเร็วๆนะคะ
ไปต่อค่ะกับเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงนะคะ
ไปซื้อกบที่ตลาด แต่ไปเจอก้อนหินในกระเพาะของกบ โอ้โห
สามก้อนเลย ไม่รู้ว่าเขาถามว่ามันเป็นไปได้ไหม อืม อืม

นี่นะคะ ดู ฟังนะคะ ว่าเสียงอะไร

ขี้โกงมากเลยเนี่ยดูสิ
ดูสิ สองสามก้อน เนี่ยอีกก้อนหนึ่ง
เนี่ยกบมันกินเข้าไปเองเหรอหินก้อนเบลอเนี่ยค่ะ

เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยเนี่ยหินสามก้อน
มีก้อนเท่าหัวแม่มือด้วยนะก้อน หนึ่ง ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรอุ้ยเนี่ยฮะ ขี้โกงมาก เลยเนี่ย
ครับ นี่เป็นคลิปของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
นำมาโพสต์บอกว่าตอนเย็นเนี่ยไปซื้อ กบที่ตลาดวัดไซ ใหญ่ นี่นี่ นะคะ นี่
แต่สิ่งที่เจอคือมีหินสามก้อน ครับ
แล้วก็บอกว่าใหญ่เอาเรื่องอย่างที่เห็นในภาพนะคะ โดยผู้เสียหายรายนี้เขาบอกว่า
ได้ไปซื้อกบชำแหละมาสองตัว ก็คือกบที่เขาทำแล้วนะคะ อืม
น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเป็นเงินเก้าสิบบาท
พอใช้มีดพากระเพาะกบเข้าไปพบก้อนหินสามก้อน
น้ำหนักรวมกันประมาณขีดครึ่ง
ก็เท่ากับว่ากบก็จะน้ำหนักแค่แปดขีดครึ่งใช่ไหม
ถามคือ เขาถามว่าเป็นเรื่องปกติไหม
แบบนี้ไม่น่าปกติแล้วครับกบมันไม่กินก้อนหิน
แต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายกบให้เธอ
ตั้งใจถ่วงน้ำหนักหรือเปล่า หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่อีกแล้วค่ะไปที่ตลาดเลยหน้าวัดไซใหญ่
อำเภอไซน้อยนะคะจังหวัดนนทบุรี
โดยได้ไปสอบถามนางสาวออนอุมาบุญประคอง
อายุ สี่สิบสอง ปีแม่ค้าขายกบนะคะ
เขาบอกว่าเขานี่ขายกบที่นี่มานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ
โดยกบที่ไปซื้อเนี่ยซื้อมาจากที่อำเภอบางเลน
แล้วก็นำมาขายต่อคือไม่ได้ทำอะไรกับกบเลย

ใช่เขาทำมาสำเร็จรูปแล้วเพียงแต่แค่เจาะท้องเอาไส้เอาเครื่องในออกเท่านั้น นะคะ อืม
ยืนยันว่าไม่ได้ใส่หินเข้าไปในท้องของกบค่ะ
ซื้อมาจากบางเลนค่ะ บางเลน

อ๋อ ให้เขาทำมาสำเร็จเลย

เอง แค่เจาะท้องอะจะไม่ได้เอาไส้เอาไส้

ไม่ได้ยัดแน่นอนค่ะไม่มีเวลาจะมานั่งยัด เขาก็ปฏิ
เสธนะคะว่าไม่ได้ใส่เข้าไปคือรับเข้ามา

พ่อค้าอีกคนนึงนะคะนายพรเทพอายุสามสิบสามปี

บอกว่าขายมานานแล้วเจอสิ่งแปลกปลอมในท้องของกบเป็นประจำ

แม้แต่ยางที่เขาตัดเป็นทุ่นลอยน้ำยังเจอเลย
ส่วนก้อนหินเนี่ยก็เจอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เพราะว่ากบเขาบอกว่ามันเจออะไรมันก็ตวัดเข้าปากหมด อ๋อ

นะคะขณะที่อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ท่านยืนยันว่าการที่กบกลืนกินหินเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะปกติกบมันก็กินหินเข้าไปได้
แล้วก็เขาบอกว่ากบเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างตะกละ
กินเก่งกินไม่ค่อยหยุดหิวง่าย
อะไรเข้ามาเรื่อยมันก็กินก็คืออะไรมันก็ตวัดเข้าปากหมดแหละ
อันนี้จากที่อาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะคะ
ก็ถ้าฟังแบบนี้โดยสรุปนะสำหรับข้อมูลต่างที่เราได้มา
การที่เราพบสิ่งแปลกปลอมอย่างก้อนหินในกระเพาะของกบ

มันมีความเป็นไปได้แหละแต่เพียงแต่ว่าคือคนที่เขาไปซื้อเนี่ย
เขาก็หวังว่าจะได้น้ำหนักของกบที่เต็มเต็มหนึ่งกิโล
เขาก็แค่คิดว่ามันเป็นการตั้งใจถ่วงน้ำหนักหรือเปล่า

มาดูเรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่ากบที่นี่แปลกแปลกครับ

ก็มันมีตั้งห้า ห้าขามีเหรอเป็นไปได้เหรอ
ไปดูกันครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งว่า

เขาบอกว่าเจอกบประหลาด

เนี่ยฮะดูนะ
วงกลมให้ดูแล้วแดงเห็นไหม

โผล่มาตรง เนี่ย จริงด้วย

อุ้ยมันบอกหรือเปล่าว่าอะไรอะมันกางกี่นิ้วอะ
จะบอกให้นะไอ้กบมันไม่ได้บอกอะไรหรอก
มันมีแต่เราเนี่ยคิดไปว่าเออมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
แต่ ไปถาม คนนี้ดีกว่านาย พัฒนาบัว เปื่อยอายุสามสิบ ปีครับพี่ฝน มีหาขา แต่ว่ามีแปดนิ้ว แปดนิ้ว ครับ

เผยว่าหลังจากทำงานที่ต่างประเทศกลับมาเนี่ยก็ได้เงินมาจำนวนนึงอะเนาะ
ก็ลงทุนทำการเกษตรเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา

แล้วกบเนี่ยตอนต้นปีตนเองก็สั่งซื้อลูกพันกบมาเลี้ยง
เพื่อจำหน่ายซื้อมาตัวละสองร้อยตัวราคาตัวละบาท
แต่ถ้ากบมันใหญ่ขึ้นมาไงสามารถขายได้แล้วก็คัดแลกกบอะไรตามภาษา
ค่ะแล้วไปเจอกบตัวหนึ่งตัวมันใหญ่ใหญ่มาก
ก็คือไอ้ตัวนี้แหละที่มีห้าขาขามันงอกออกมา
แล้วดูสิโอ้โหเป็นไปได้ยังไง
มันเหมือนงอกออกมาจากจากขาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ?
เหมือนก็มีนิ้วงอกออกมานับได้แปดนิ้ว
ส่วนขาทั้งสี่ข้างเป็นปกตินะขาหน้ามีสี่นิ้วขาหลังมีห้านิ้ว
เอางี้ละกันเขาก็ตั้งใจนะว่าจะเลี้ยงกบตัวนี้ไปเรื่อย
จนกว่าจะตายจากกัน โอ้ เอางี้ละกันคุณผู้ชม โอ้ ย
ไอ้กบแปลกก็ว่ากันไปนะมีห้า

ปกติมันต้องสี่ขาถูกไหม สี่ สี่ขาสี่ขา

นิ้วเดี๋ยวจดก่อนเดี๋ยวลืม โอ้ยวางก่อนวางก่อนพี่ฝน
ไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างรับรองว่าต้องภาวะ

นะตอนนี้เมื่อกี้ ใช่ไหม เฮ้ย อุ้ย มันปาก้อนหินมึงเอาเร็วๆมันเลี้ยวมาว่ะ อ้าวตกใจนะ เหมือนปาหินเข้าใส่อะครับ ตกใจเหมือนกัน

ด้านหลังนะอันนี้เป็นเหมือนเป็นภาพจากด้านหลังรถนะ

คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือน ขี่ตามมาครับพี่ฝน อะค่ะ

ขี่ตามผู้หญิงคนนี้ที่ขับขี่รถในกลางคืน
บริเวณถนนสายศาลายาจอมถนอม
แล้วในรถมีลูกอายุแค่สี่เดือนติดมาด้วย
ลักษณะคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยคนที่เขาถ่ายคลิปไว้น่ะ
ที่เอาคลิปมาเผยแพร่เนี่ยเขาบอกว่าลักษณะเหมือนคนเมาหรือเปล่า
พยายามขับรถตามพวกเธอพวกเธอเองก็พยายามขับหนีนะ
แต่สลัดไม่หลุด แล้วยังตามมาเรื่อยๆจนคนในรถโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
ช่วงนั้นคุณผู้ชมฮะมันมีช่วงหนึ่งคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามมัน
หายไปไหนไม่รู้ แล้วตัวคนที่เขาขับรถอยู่นะที่อยู่ในในรถคันนี้ ค่ะ
เขาคิดว่าโอ้คงจะหายไปแล้ว นี่ เหมือนไปดักรอข้างหน้าแล้ว ขับสวนมาค่ะ อุ๊ยเฮ้ย

แล้วปลาบางสิ่งบางอย่างเข้าใส่กระจกหน้ารถ
แตกเลยครับ เป็น รอยร้าวแบบนี้สร้างความตกใจให้กับเจ้าของคลิปเป็นอย่างมากนะโอ้ แตกเลย
โอ้โห เอาแล้วไปถามหน่อยซิว่าตอนนี้ คืบหน้าอะไรยังไงบ้าง ค่ะ
ตัวผู้เสียหายนะครับเขาบอกว่าแจ้งความแล้วนะ
แล้วทางตำรวจเนี่ยกำลังตามตัวแต่ก็ตามยากอยู่เหมือนกัน
เพราะในภาพที่เห็นทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมไปถึงคลิปที่ถ่ายจากด้านหน้ารถมันไม่เห็นทะเบียนไง
แต่เหตุเกิดที่ศาลายาจอมถนอมผมว่ายังไงนะ
กล้องวงจรปิดแถวนั้นน่าจะมีถ้าเจ้าหน้าที่ไปขอ
หรือใครที่มีน้ำใจอยากเป็นพลเมืองดี
มีภาพจากบริเวณตรงนั้นก็ส่งต่อให้เธอ
ตามขึ้นเอาไว้ให้เนี่ยนะฮะน่าจะเป็นเฟซบุ๊กนะ
เตือนภัยจริงในยามค่ำคืน ในความรู้สึกเหมือนในคันรถคันนี้มีแต่ผู้หญิงด้วย ใช่
น่าเป็นห่วงแล้วยิ่งมีเด็กด้วยนะคะ
ก็ยังไงก็ขอให้ตำรวจรีบสืบสวนโดยเร็วนะคะ
ไปดูกันต่อที่อุบัติเหตุกลางสี่แยกค่ะ
ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ ออกตัวมาแล้วรถเมย์อีกฝั่งนึงค่ะ
ชนเขาอย่างเต็มจังเลยเอาไปดูภาพกันค่ะ

โอ้โหนี่ชนเต็มขนาดนี้แต่ว่าปาฏิหาริย์ค่ะรอด

คือจริงแล้วเนี่ยคือเป็นเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
จับภาพอุบัติเหตุนะกลาง สี่แยกนำมาโพสต์ไว้นะ คะ ครับนี่
ซึ่งเขาบอกเขาเขาบอกว่า รถเหมือนที่ขับมาในมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ก็คือออกตัวไปพร้อมกันนะทุกคันเลย
แต่ว่ารถเมย์ไม่หยุด เราไม่แน่ใจว่าสัญญาณไฟอะไรยังไงนะคะ
ก็ต้องบอกว่าในสี่แยกในทุกเส้นเลย
ถึงอย่างไรก็ตามชะลอนิดนึงชะลอดูว่าคันที่ที่จะติดไฟแดงเขาติดจริงไหม

นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า
ข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ก สองนะคะแต่
นี่ก็น่ากลัวแต่ยังเคราะห์ดีเคราะห์ดีมากที่คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์

เจ็บเล็กน้อยรอดชีวิตมาได้นะคะต้องไปดูว่าแขวนหลวงพ่ออะไร

ก็เนาะคนเราก็คือแบบว่า คือดูภาพไม่น่าไม่น่าที่จะแบบคือต้องเจ็บมากอะ
แต่นี่คือไม่เจ็บมากก็โชคดีนะคะ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่ามาดูความน่ารักของเด็กน้องหนูนี่

อย่ารอช้าไปดูความน่ารักของหนุ่มน้อยกับลีลาที่มาเต็ม
ติดตามเลยในช่วงของสมัครเขาเด็ก
รู้ต้องรู้
โอ้แม่สองเด้อดีใจน้ำเด้อเห็นไหนส้ม แบบเท่ๆแบบนุ่ม
อ้ายอุ่นหัวใจ ได้ แพ้ เด้อ
โอ้ย

ต้องบอกเลยนะคะว่าศิลปินในอนาคต

แต่ตอนนี้เราต้องอดทนฟังไปก่อน

ทนไปก่อนแต่ว่าในอนาคตเป็นศิลปินแน่นอน

สิ่งหนึ่งที่ชอบคืออารมณ์

แล้วสาวเห็นไหมมีเกาะ

บอกเลยนะคะถ้าพี่ไมค์มาดู
พี่ไมค์จะรู้สึกว่าโชคดีที่เขาดังก่อน
งั้นเราไม่ได้เกิดนะจะบอกให้ ดีนะเนี่ย

ถูกต้องค่ะอันนี้ศิลปินในอนาคตเลย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เราปิดหูแล้วดูอย่างเดียว
ดูลีลาของน้องเอาลีลาของน้องก็ดี

แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงไม่ตรงคีย์

ก็ขอขอบคุณคลิปจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่า

มาสร้างความสุขให้กับเรา

เรื่องนี้กันบ้างน้องหนูคนนี้สงสัย

ม้าลายทำไมขามันเป็นอย่างนั้นคะแม่

ข้ามตรงไหนก็ได้เพราะมีลาย
มีอะไรไหม อืม
ไม่ใช่ค่ะ

ไม่ใช่ขาลูกไม่ใช่ขา มัน ย่า
มันไม่ใช่ขา

ประมาณว่าทำไมไม่ใช่ขาแม่ก็หนูเห็นเหมือนขา

พ่อแม่เขากำลังชี้ให้ดูนี่หมาลายลูก

แล้วลูกสงสัยว่าทำไมไอ้ตัวนี้ มันมีห้าขาล่ะคะ

นั่นน่ะขาที่ออกมาตรงท้องอะแม่
มันจะเป็นเพื่อนกับกบตัวนั้นหรือเปล่า

พี่ฝนมันไม่ใช่ขามัน
ตรงนั้นน่ะ มันคือส่วนที่

ขาแหละขาก็ขา
ตอนเด็กเป็นขาก่อนก็ได้โตมาเข้าใจเอง

เดี๋ยวเราจะพักความสนุกไว้แป๊บเดียว

กลับมาในเบรกนี้ยังฝากเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อนะครับ

บางครั้งบางคราจอดรถอยู่ข้างทางก็คิดว่าไม่น่ามีอะไร
แต่ก่อนจะลงจากรถดูหลังให้ดีนะครับ
ไม่งั้นถ้าเปิดประตูออกมาจังหวะไม่ดี

โอ้โหเนี่ยเหมือนนิ่งไปเลยอะ
ใช่แล้วล่ะครับคือมอเตอร์ไซค์เขาก็คงไม่ทันจริงแหละ

ส่วนคนที่เปิดประตูลงมาก็รีบนะ
เข้าไปดูทันทีว่าผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนั้นเป็นอย่างไรบ้าง

แต่จะฝากเตือนภัยกันเวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็จะ

ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจากแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ที่ใช้ชื่อว่าข่าวด่วนคลิปเด็ด เฟซบุ๊ก สอง ครับ
เพราะว่าถ้าปกติถ้าฝนขับนะคะ เราก็จะแง้มมาดูก่อน
ว่ามีรถมาไหมอะไรยังไงยังไงก็ดูนิดหนึ่งนะคะอ่า
วันนี้เวลาแห่งความสุขหมดลงอีกแล้ววัน นี้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง โอ้โหไวมาก
นะคะ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรารอ
ดูพวกเราด้วยนะคะ ขอลากันไปด้วยภาพน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะครับ
Block it, just like that. ขอบคุณสำหรับการ
ติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ